ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ดูเหตุการณ์ตรงนี้หน่อย

สุดท้ายเนี่ยพี่เขยใช้มีดเนี่ยฟันศีรษะน้องเมีย
จนเสียชีวิตอยู่กลางถนนที่มหาสารคาม

เป็นถนนในหมู่บ้านโนนจานนะครับ
นี่ฮะนอนอยู่ตรงนี้นะครับ
คือชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าได้ยินเสียงฟันเข้าไปเนี่ย
มันเหมือนคนเฉาะมะพร้าวอะ ดังโชะเข้าไปเลย
คนก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะฮะ
นี่นะครับ หมู่บ้านโนนจานตำบลเมืองเตาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย

ตำรวจสพราชเจริญได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เมื่อคืนที่ผ่านมานี่ฮะคนที่เสียชีวิตชื่อนายวิจิตร อายุห้าสิบสี่ปี
เสียชีวิตอยู่ที่ถนนกลางหมู่บ้าน มีร่องรอยการถูกฟันเข้าที่ศีรษะเนี่ย
ลึกห้าเซนติเมตร คือลึกแบบโอ้โหจน นี่ฮะ
เสียชีวิตคาที่เลยแบบกระโหลกเปิดเลยสมองนี่ไหลออกมากองบนพื้นถนนเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ต้องหาคือนายคำมุนทินจองอายุห้าสิบสามปีเป็นพี่เขยของผู้ตาย
ไม่ได้หลบหนีไปไหนยืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามคดีนี้นะครับ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีร่องรอยการเอาฟางมาเผา
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อช่วงเช้าญาติของผู้ตายมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
แล้วก็เผาเศษสมองของผู้ตาย ที่ยัง ตกกระจายอยู่ที่พื้นถนนนั่นแหละ

คือชาวบ้านบอกมันก็สยดสยองแล้วก็น่ากลัวมากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่เขานิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ
คุณระวีการได้คุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับ
บอกว่าตัวของผู้ตายคือนายวิจิตรกับผู้ก่อเหตุคือนายคำมุนเนี่ย
เขามีปากเสียงทะเลาะชกต่อยกันบ่อยครั้ง
เมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุ นายคำมุนนี่ขับรถกระบะสีดำเป็นรถขายกับข้าว กำลังจะเข้าบ้าน
ผู้ตายคือนายวิจิตรขับกระบะสีขาวไล่ตามมาแล้วบีบแตร่ใส่
จากนั้น ผู้ตายเนี่ยคือนายวิจิตรก็ขับไปจอดเทียบข้าง กระบะของนายคำมุนคนก่อเหตุซึ่งเป็นพี่เขยด้วย
แล้วเหมือนกับตะโกนถามประมาณว่าจะเอายังไงจะเอายังไงกับเขา
ก็มีปากเสียงกันในขณะที่ทั้งคู่เนี่ยยังบนรถอยู่บนรถนะฮะมีปากเสียงตะโกนแบบนี้นะครับ
สักพักนึง ผู้ตายเนี่ยเขาจอดรถแล้วก็เปิดประตูรถเดินลงไป
ส่วนตัวนายคำมุนก็ลงจากรถตัวเองไปเหมือนกัน
เดินไปหาน้องเมียพร้อมกับมีมีดพระติดมือไปด้วย
ลงไปถึงตัวกันเนี่ยชาวบ้านบอกว่านายขมุนไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลย
เอามีดเนี่ยฟันศีรษะน้องเมีย คือชาวบ้านบอกได้ยินแบบโชะเข้าไปเหมือนแบบ
ใครเฉาะมะพร้าวอะ แล้วนายวิจิตรก็ล้มลงเสียชีวิตคาที่
คือฟันเข้าไปถึงขั้นแบบกระโหลกเปิดสมองแบบไหลออกมาเลยนะฮะ
ส่วนตัวนายคำมุนเนี่ยพอฟันน้องเมียจนล้มฟุบจมกองเลือดเสียชีวิตคาที่ไปแล้ว
ไม่ได้หลบหนีไปไหนแต่ก็เหมือนกับว่าตอนนั้นเขาช็อกไปแล้วทำอะไรไม่ถูก ค่ะ
เดินถือมีดวนไปวนมาอยู่พักใหญ่ แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรไปนะฮะ
ไม่รู้โทรไปหาใครแต่เสียงปลายสายเนี่ยที่เขาคุยด้วยเนี่ยเขาบอกประมาณว่าฟันแล้วนะฟันแล้วนะ
จะไปมอบตัวอะไรประมาณอย่างเนี้ย โอ้โหเอาฟังเสียงชาวบ้านหน่อยนะฮะ
ตอนที่เราได้ยินเสียงทะเลาะเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
เขาไม่ได้พูดเรื่องทะเลาะเขาพูดแต่ว่ามึงจะเอาอะไรกับกูแค่นั้นจบ
ไม่ได้เถียงกันสักคำเลยอ่าเออจนแม่ก็ออกมาดูอ่าพวกนี้ก็ออกมาเต็มคนคนก็เลย
วิ่งมาวิ่งมาก็ก็ล้มแล้วอะตายค่ะที่เลยไม่มีใครไปช่วยได้เลยสมองไหลอะไรไหลออกหมดเลย เขาก็นั่งตรงนี้แหละเขาก็โทรศัพท์บอกลูกบอกหลานเขาก็เขาจะมอบตัว แล้วเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้น
มีชาวบ้านอีกคนนึงนะครับบอกว่าเธอเนี่ยเป็นญาติกับนายวิจิตรผู้ตาย
หลังเกิดเหตุเนี่ยมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
นี่ฮะบอกกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าที่บ้านเนี่ยมีเสียงหมาหอน
แล้วผู้ตายเนี่ยเขาชอบมากินเหล้าที่บ้านเธอด้วย
เธอก็เลยพูดลอยไปประมาณว่า

หลังจากนั้นหมานี่หยุดหอนเลยนะฮะ
เมื่อคืนหมาหอนเมื่อคืนหมาหอน
มันเหมือนกับมันเมามันหายเมาแล้วมันก็กลับบ้าน
เขาก็บอกว่าถ้ามึงเมาแล้วมึงหายเมาแล้วมึงก็กลับไปบ้านมึงเด้อ

คนบ้านเราว่าวกันก็มึงหายเมาแล้วมึงกลับบ้านมันก็เดินวนวนวนวน
มันก็กลับบ้านมันมันก็กลับบ้านมันไป
ภรรยาของนายวิจิตรผู้ตายวันนี้ไปรับศพสามีมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดวารีอุดมนะครับ
จะสวดศพหนึ่งคืนพรุ่งนี้ชาปนกิจศพเลย
เป็นน้องแท้ ของภรรยาของนายคำมุนผู้ก่อเหตุ
ซึ่งที่ผ่านมาทั้งคู่เหมือนกับเขามีปัญหาทะเลาะกันบ่อยอยู่แล้ว
พี่เขยกับน้องเมียแต่เธอก็ไม่รู้ว่ามีสาเหตุมาจากอะไร
สามีบอกแค่ว่าไม่ชอบหน้านายคำมุนพี่เขยไม่อยากคุยด้วย
พอสามีบอกแบบนี้เธอก็เลยไม่ค่อยไปยุ่งกับทางนั้น
ไม่ได้คุยทั้งตัวของคนก่อเหตุกับตัวพี่สาวของสามีด้วย
แล้วเธอบอกว่าเมื่อกลางปีที่แล้วเนี่ยสามีเคยถูกคนก่อเหตุ
เอาไม้ตีเอาไม้ทำร้ายมาแล้วนะครับตอนนั้นสามีเธอก็ขับรถไล่ชน
แล้วมีการแจ้งความเอาเรื่องกันไปแล้วจนมามีเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นอีก
เมื่อวานนี้หลังจากเธอกลับมาจากทำนาพร้อมกับสามีเนี่ย
ความจริงมันไม่มีชนวนเหตุอะไรเลยมารู้ข่าวตอนที่มีคนโทรมาบอกบอกให้ไปดูสามีหน่อย
เธอก็ยังไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าจะมีเรื่องร้ายแรงอะไรเกิดขึ้น
แต่พอมารู้ว่าโอ้โหคนก่อเหตุนี่คือพี่เขยนี่มันมันเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินไปหรือเปล่า
เขาไม่มีอะไรสักอย่างเขาไม่มีอะไรสักอย่างเขามีแค่ตัวเฉย
แต่เขาอะเขามีทุกอย่างในรถเขาเขามีทุกอย่าง
คือเขาเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วอะเตรียมพร้อมที่ว่าถ้าเห็นหน้ากันตอนไหนเขาจะเอาตอนนั้นเขาเตรียมพร้อมทุกอย่าง
แต่แฟนป้าไม่มีอะไรเลยไม่ได้ถืออะไรลงไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไร
แต่ถ้าไม่มีอะไร อ่า
ส่วนอีกคนนึงที่คงจะเศร้าแล้วก็เครียดไม่แพ้กันนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือพี่สาวของผู้ตาย ค่ะ
และภรรยาของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ วันนี้ที่บ้านนี่ปิดเงียบเลยนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่านี่ตั้งแต่เกิดเรื่องเมื่อวานนี้ยังไม่เห็นตัวของนางสำเนียงเหมือนกัน
พี่สาวผู้ตายกับภรรยาผู้ก่อเหตุส่วนตัวนายคำมูลคนก่อเหตุนะครับตำรวจคุมตัวได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
วันนี้ส่งฝากขังที่ศาลแล้วนะฮะถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของการพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะนะครับ ค่ะ